มาดูกันต่อเลยค่ะที่จังหวัดสงขลาตำรวจเองเขาเร่งติดตามหาเบาะ
แสว่าคนร้ายที่ก่อเหตุไปยิงเด็กเลี้ยงวัวที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย

ก็ไปเจอเสียชีวิตปริศนาอยู่นะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย

ก็ลงไปตรวจสอบว่าไปดูพยานหลักฐาน
ไปดูพยานแวดล้อมจากการที่ไปพบศพชาย
เขาเสียชีวิตอยู่ที่ริมรางรถไฟเก่า
ชุมชนใต้สะพานสัชกุลในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
หลังรับแจ้งนี่นะเขาก็ลงไปตรวจสอบเลย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีค่ะ
นั่งคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ตรงทางเดิน
คือหน้าเนี่ยฟุบไปกับพงหญ้าทราบเพียงชื่อเล่นว่านายยอด
แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าชื่อจริงอะไร
เพราะว่าในยอดเขาไม่ใช่คนในพื้นที่
ตำรวจไปชนะสูตรศพไปเจอบาดแผล
ในยอดเนี่ยถูกยิงด้วยปืนเก้ามมนะคะเข้าที่หน้าอก

ไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยหนึ่งปลอก
จุดเกิดเหตุเนี่ยมีวัวที่ผู้ตายเขาเป็นคนเลี้ยงวัว

หลังเกิดเหตุตำรวจไปสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นนะคะ
ซึ่งเป็นชุมชนแออัดบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเขามารับจ้างเลี้ยงวัวเป็นวัวชน

แต่ก็ไม่รู้นะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงแค่ปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
กระทั่งมีคนมาพบว่าถูกยิงไปแล้ว

ได้ยินเสียงปืนแต่ทุกคนปฏิเสธ
ไม่รู้ว่าคนยิงเป็นใครไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร
ตำรวจนะคะไปตรวจค้นภายในขนำที่ผู้ตายในพักอยู่ด้วยค่ะ
จุดนี้แหละไปเจอการอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอยู่ในขนำด้วย
ทีนี้จากพยานที่เจอเนี่ย
เบื้องต้นนะคะตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาส่วนตัว
แล้วก็เรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โดยทั้งสองคนน่าจะมาคุยกันก่อนจะเกิดการยิงกัน
ก็คือในส่วนของคนที่เสียชีวิตแล้วก็คนร้ายเนี่ยนะคะ
น่าจะมาคุยกันก่อนแล้วก็ยิงกันเกิดขึ้น
ตอนนี้ตำรวจทราบชื่อผู้ตายแล้วนะคะ
ต่อมาสอบสวนก็พบว่าผู้ตายคือนายวิรัตพุทธจันทร์
อายุสามสิบสองปีเป็นเด็กเลี้ยงวัวอยู่ในชุมชนที่เกิดเหตุมานานแล้วค่ะ
ไปไปมามาระหว่างพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่
ล่าสุดกลับมาที่ชุมชนอีกครั้งกลับมาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย

ทางคดีนะคะตำรวจในสอบพยานไปแล้วเก้าคนค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เร่งหาเบาะแสคนร้ายเพื่อออกหมายจับค่ะ